คุณผู้ชมครับคนร้ายเนี่ยใช้จอบนะฮะ
งัดตู้เติมเงินเขาบอกว่า ทั้งสับทั้งฟันแบบนี้ฮะ
แต่ไม่รู้ทำไมพอสับพอฟันสมใจแล้วหนีไปเลย
เอ้าไม่เอาเงินไปเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
นี่แหละฮะคนร้ายเนี่ยเสื้อขาวแล้วก็มีเสื้อแดงพันอยู่ที่คอด้วยนะ
จอบเป็นอาวุธสับเปรี้ยงใส่ตู้โทรศัพท์
ฟันไม่ยั้งสับไม่ยั้งเลยนะฮะพยายามจะงัดจะเอาเขา
เอาเงินในตู้แหละพอใช้มืองัดไม่ออกก็หันกลับไปเอาจอบ
มากระทุ้งมาสับอีกทีตีตีนะฮะก่อเหตุอยู่นาน
แต่จู่ชายเสื้อขาวก็นะฮะยอมแพ้ซะงั้นนะครับ
โยนจอบทิ้งแล้วก็เพ่นหนีไปอย่างรวดเร็วตังค์สักบาทก็ไม่ได้ไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านชาพยอมปากทางเข้าวัดโคกกระถิ่น
ที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชนะครับช่วงตีสามของ
สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแม้จะไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปนะครับ
แต่ว่าฟาดขนาดนี้นะฮะตู้เติมเงินเสียหาย
เจ้าของตู้เนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วนะครับแล้วก็เอาภาพนี้เนี่ย
ช่วยแจ้งเบาะแสให้พี่เขาด้วยนะครับเพื่อ
ไม่ให้ชายคนนี้ไปก่อเหตุที่ไหนอีกฮะ